ใครก็ตามที่เจอใบสั่งนะครับ

ต้องไปจ่ายค่าปรับที่
พื้นที่ในท้องที่ต่าง

เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกรณีมีการ

เปิดเคาน์เตอร์ธนาคารสามารถชำระค่าปรับได้

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ ใบสั่งมีบาร์โค้ดแนบมาในเอกสารเป็นใบสั่งรูปแบบใหม่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับธนาคารกรุงไทยเตรียมนำ
มาใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบาย National e-Payment อำนวยความสะดวกในการช
ค่าปรับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

จะทำให้ประชาชนสามารถจ่ายค่าปรับได้สะดวกมากขึ้น

มีใบสั่งที่ค้างชำระประมาณร้อยละ
ของจำนวนใบสั่งทั้งหมด
ผมเชื่อว่าเป็นการที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย ยิ่งขึ้น
เพิ่มช่องทางในการเสียค่าปรับ

และที่สูญเสียหรือที่ไม่มาชำระค่าปรับเนี่ยเราดำเนินการอยู่แล้ว
ในส่วนนี้มอบท่านผู้ช่วยอนันต์ไปดำเนินการอยู่นะครับ

ชำระค่าปรับผ่านธนาคารยังช่วยลดจำนวนตำรวจจราจร
รวมทั้งลดความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับตำรวจได้
ขณะเดียวกันยังเสียค่าบริการถูกลงกว่าการเสียค่าบริการจากการส่งธนาณัติประมาณครั้งละ แปดสิบ บาท
แต่เมื่อชำระผ่านธนาคารจะเหลือค่าบริการประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
บุคลากรของจราจรไปนะครับส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องอีกหน่อยเนี่ยเราต้องใช้กล้องใช้รถ
เป็นหลักอยู่แล้วนะครับลดการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างประชาชน
เมืองต้นใบสั่งนี้จะใช้สำหรับใบสั่งที่ตรวจจับจากกล้องเท่านั้น
โดยวิธีการเสียค่าปรับผ่านธนาคาร
สามารถทำได้ สาม ช่องทางคือ

จะสามารถนำใบสั่งไปชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย
ทั้ง หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ
จะสามารถใช้บริการได้อย่างเป็นทางการ
ในวันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไป
เลือกเมนูค่าปรับจราจร
แล้วใส่เลขที่ใบสั่ง สิบสาม หลัก
เพียงเท่านี้ก็สามารถจ่ายค่าปรับจราจรได้อย่างสมบูรณ์
ขณะที่ธนาคารกรุงไทยยืนยันว่า
มีความพร้อมที่จะให้บริการชำระค่าปรับทั่วประเทศมี
ชำระใบสั่งทุกประเภทจากทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศ
ภายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้มีการหารือร่วมกับธนาคารอื่นอีกหกแห่ง
เพื่อเพิ่มช่องทางการชำระค่าปรับผ่านธนาคารให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
สำหรับมาตรการที่จะดำเนินการกับผู้ที่ไม่ชำระค่าปรับ
จากนี้ไปจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้กระทำความผิด
หากมีการกระทำความผิดซ้ำอาจมีการเพิ่มโทษ
และถ้าทำผิดสี่ครั้งอาจเสนอให้พักใช้ใบอนุญาตขับขี่
ล่าสุดได้เสนอแก้ไขพรบจราจร
คาดว่าจะมีผลบังคับใช้เร็วนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน